เรื่องของขโมยขโจรนะครับฝากเตือนกันไว้หน่อย
เพราะว่าขโมยเนี่ยที่จะให้ดูต่อไปนี้เนี่ยนะ
มาแบบซึ่งหน้ากลางวันแสก
เปิดปั๊บหยิบปุ๊บเดินออกไปเฉยเลย
นี่มันโจรในคราบลิง
หัวหน้าแก๊งแก๊งนมเปรี้ยว ก็เลยคว้านมเปรี้ยวไปทั้ง ถุงไม่แน่เหมือ่ นกันไปแจกแก๊งหรือเปล่าแต่เอา ไปทั้งถุง โอ้โหอยู่ๆก็ย่องมาแล้วก็เปิดตู้เย็นเปิดปุ๊บหยิบปั๊บรับนมเปรี้ยวไปเลย หนึ่งโอ้ย ทั้งถุง เลย ใช่ไหมใช ไปแจกแก๊ง เฮ้ยโอ้โห อืมถุงใหญ่ผมว่าน่าจะมีเป็นโหลก็

ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนคุณผู้ชมนะ